นี่ก็เป็นเหตุเกิดขึ้นกับเด็กชายอายุเพียงแค่เดือนเศษเท่านั้น
ที่ก็เสียชีวิตโดยที่ยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ
โดยคนเป็นแม่ก็ออกมาบอกว่าหลังจากที่ไปทำงานก็ปล่อยให้ลูกอยู่กับพ่อ
และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เสียชีวิตตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะถูกฆาตกรรมค่ะ
ร้อยตำรวจเอกนิติพัฒน์เหมกุลเศษร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี
เข้าตรวจสอบศพเด็กชายบุญทิ้งจันรัศมีอายุ สี่สิบห้า วัน
ที่โรงพยาบาลศรีมโหสถหลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
จากการตรวจสอบสภาพร่างกายพบว่าบริเวณหน้าผากด้านซ้ายมีรอยเขียวช้ำ
แก้มสองข้างปากคอและจมูกก็มีรอยเขียวช้ำอย่างหนักด้วย
แล้วก็ยังมีรอยเล็บที่บริเวณต้นคอด้านซ้ายนะคะ
ก็เลยลงความเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
นำศพไปส่งที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปด้วย
ทางด้านนางสาวลักษณะจันรัศมีอายุสามสิบเอ็ดปี
คนที่เป็นมารดาคนที่เป็นแม่เนี่ยนะคะ
ก็ให้การว่าวันเกิดเหตุได้ออกไปทำงานวันแรก

ซึ่งก็ทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเขาหินซ้อน
ซึ่งเป็นสามีดูแลลูกชายทั้งสองคน
จนกระทั่งช่วงบ่ายสามีโทรศัพท์โทรมาแจ้งบอกว่า

ก็พบว่าลูกชายคนโตเนี่ยเอาหมอนกดทับใบหน้าน้องชายจนเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็กำลังรวบรวมข้อมูลต่างเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจเองก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากหลายฝ่าย
แล้วก็ยังไม่เชื่อคำให้การของนางสาวลักษณะนะคะว่า
ลูกชายวัยสองขวบจะใช้หมอนกดใบหน้าน้องชายจนเสียชีวิต
เนื่องจากว่าสภาพศพนั้นมีรอยเขียวช้ำคล้ายกับการถูกทำร้ายร่างกาย
ทางพนักงานสอบสวนก็เลยนัดให้นายเจรพัฒน์ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยค่ะ
เข้าให้ปากคำกับตำรวจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกชาย

ส่วนพี่สาวของนายจิรพัฒน์เชื่อว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของน้องชายตัวเองที่ลงมือฆ่าลูกนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปค่ะ